เรื่องราวสนุกยังไม่หมดคุณผู้ชม
ลีลาเนี่ยจบไปแล้วทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
เดี๋ยวไปต่อที่เรื่องของการทำมาหากินกันบ้างนะคะ
พ่อลูกคู่นี้เนี่ยเขามีความช่ำชองเชี่ยวชาญในการจับปลามาก
แต่สิ่งที่จับมาได้เนี่ยโอ้โหคุ้มค่ามากกว่าปลาอีก
ไปดูกันค่ะ

มากันที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซากันดีกว่า
ที่นี่เนี่ยมีสองพ่อลูกผู้จับปลามือฉมัง
ดักเมื่อไหร่ไม่มีพลาด

ทั้งสองคนเนี่ยลงไปในน้ำด้วยความ เต็ม เปี่ยมช่องวิ คุดเหรอ

ว่าแต่ทำไมมันหนักผิดปกติละเนี่ยครับ
พวกเรามาช่วยกันดึงหน่อยเร็ว
อ้าวเฮ้ยนั่นมันงูนี่นาปะโท
เข้ามาทำไม ผมเนี่ยอยากได้ปลาครับไม่ได้อยากได้งู
มาช่วยกันจับหน่อยเร็ว

ไอ้นี่ เอาถือไว้ก่อน

เวียงเป็นลูกคางเลยนะจ๊ะนายจ๋า
คราวหน้าเนี่ยอย่ามาอีกเด้อ